จะพาคุณผู้ชมไปสร้างรอยยิ้มที่เจียงใหม่เจ้า

ขึ้นเหนือไปแอวเหนือกับเจ้าก็ไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยกันเจ้า
ที่นี่นะเจ้าเขามีทั้งข้าวซอยข้าวขาหมูที่สำคัญราคาก็ถูกถูกเจ้า
ไปกินด้วยกันเต๊อะเจ้า
ไปที่นี่เลยเจ้ามากันที่ร้านครัวสมบูรณ์โคตรกัดนะคะ
ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ร้านนี้นะเขาถูกยกให้เป็นร้านอาหารตามสั่งขวัญใจชาวแม่ริมเลยก็ว่าได้
เพราะว่าอาหารของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็อร่อยเด็ดทุกเมนูลำแต๊
ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวซอยข้าวขาหมูผัดกระเพรา
ทุกเมนูกินแล้วนี่ยกนิ้วให้เลย
ที่สำคัญอาหารร้านนี้นะเขาให้แบบเครื่องเยอะ
คุณดูบริการตัวเองนะคะน้ำดื่มน้ำซุปนะคะ
แต่ว่าเพิ่มข้าวฟรีเกี้ยวฟรี
จัดเต็มไหมล่ะเขาจะเสิร์ฟมาในถาดนะคะ
ถาดใหญ่ราคาเพียงถาดละสี่สิบบาท

ใช่แล้วถาดนี้สี่สิบบาทเท่านั้นทุกเมนู
แถมที่เขียนไว้ก็คือเติมข้าวได้ไม่อั้น
เติมข้าวฟรีไปเลยคุณค่ะ
คุณจำนงจิตอัตถานะคะเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าที่เขาให้ปริมาณมาก
แล้วก็ขายแบบลืมคิดกำไรอะไรแบบนี้
เพราะว่าตัวเองเห็นว่าคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะ
ประกอบอาชีพเกษตรกรรม

ประกอบกับว่าเศรษฐกงเศรษฐกิจก็ไม่ดี
จึงต้องการแบ่งเบาภาระแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้าน
โดยต้องการให้ชาวบ้านกินอิ่มแล้วก็จ่ายเงินน้อยที่สุด

เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของร้านคุณจำนงจิตกันจ้า
คืออยากให้อยากให้ทุกคนที่เข้ามาในร้าน

ได้กินอิ่มแล้วก็มีความสุขในการกิน
ถึงมันจะนิดนะน้อยนิดแต่ก็อยากทำคือด้วยใจอยากให้
แค่ฟังก็อิ่มแล้วคุณชนะ
สุดยอดนะครับที่เชียงใหม่เชียงใหม่กับเจ้าปี้ก็

เต็มไม่มีอั้นเลย ใช่แล้วคุณพี่เขานี่ไม่อั้นจริงนะคะ
ยืนยันจากปากเจ้าของร้านเลยว่าให้เยอะจริงแถมให้ด้วยใจ
คำนี้สำคัญมากเลยนะแล้วก็ต้องบอกว่ามาที่นี่

ถูกต้องแล้วแล้วราคาสี่สิบบาทมาเป็นถาดแบบนี้มีทั้งขาหมูข้าวมันไก่กะเพราแล้วก็มีข้าวซอย อืม ใช่แล้วโหกินอิ่มสบายท้องสบายกระเป๋าเลยคุณค่ะเห็นไหมแค่นี้เราก็มีรอยยิ้มแล้วจ้า โอ้โหข้าวซอยนี่ของขึ้นชื่อของภาคเหนือเขาอยู่แล้ว ต้อง